เวลาตกใจอุทานคำว่าอะไรกันบ้างคะคุณมีคำอุทานติดปากไหมคะ
เฮ้ยอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่คนจะอุ๊ยวายเฮ้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะคือขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งลูกที่โรงเรียนเพราะเอิญไปเจอจังหวะที่มันเป็นจุดน้ำขังค่ะ
แล้วมีรายเดอร์ขี่สวนมาพอดีน้ำมันก็กระเซ็นใส่

โอ้โหเท่านั้นนะคุณดูคลิปสิ
รถผมมีกล้องผมรู้
มีกล้องไงนี่นี่สวนกันน้ำตรงนั้นขังใช่ไหม

ไม่เบาเลยนี่พูดแค่ว่าเฮ้ย

เออ แล้วผู้หญิงไม่มีแรงสู้บีบคอเมื่อกี้
นี่ค่ะคิงจากแค่ขี่รถสวนกันน้ำกระเด็นใส่

รายเดอร์คือบีบคอเธอเอาหมวกกันน็อกฟาดหัว
แล้วก็จับทุ่มกระแทกพื้นจนชาวบ้านต้องรีบมาแยกออกจากกันนะคะ
ซึ่งเธอบอกเลยว่าต้องไปเจอที่โรงพัก
เขียนบอกว่าพี่รายเดอร์ไม่น่ารักเลย
ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้พิกัดจังหวัดเชียงราย
ข้อความในเพจบอกว่าน้ากำลังไปส่งลูก
ขับสวนกับรายเดอร์ตรงน้ำขังแล้วน้ำกระเด็นใส่เลยร้องตกใจ
ถอดหมวกกันน็อกตีบีบคอ
แล้วพอไปเจอตำรวจก็อ้างว่าไม่ได้ทำร้ายด้วย
เมื่อวานนี้เราเลยส่งทีมข่าวไปพบกับผู้หญิงในคลิปนะคะเธอเป็นผู้เสียหายเธออายุสี่สิบปี
เธอก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุริมถนนซอยสองบ้านชุมชนสันตาเหลืองค่ะ
บอกเช้าวันที่สิบเจ็ดขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกวัยสิบเอ็ดปีไปโรงเรียน
ถึงจุดน้ำขังก็มีรายเดอร์คนนี้ขี่สวนมาแล้วน้ำมากระเด็นใส่เธอ
เธอก็ร้องอุทานเฮ้ยแต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อ
ปรากฏรายเดอร์ขี่ตามมาปาดหน้าโวยวายแล้วก็ถามบอกด่าอะไรเมื่อกี้ด่าอะไร
เธอบอกเธอไม่ได้ด่าแค่อุทานตกใจ
แต่อีกฝ่ายก็เข้ามาทำร้ายเธอต่อหน้าลูกชายเลยค่ะ
คือต้องการแบบมันเสียความรู้สึกแล้วเมื่อคืนอะคือลูกอะนอนแล้วก็ร้องไห้นะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุแล้วเราก็บอกว่าสงสารแม่
เพราะว่าแบบหนูปวดคอไงแล้วก็ให้เขาทายาให้อะไรอย่าง
เขาบอกว่าเห็นเห็นเมื่อเช้าแล้วหนูโมโหไอ้เลวนั่นมากเลยอะแม่อย่างเงี้ย
สุดท้ายเรื่องนี้ต้องไปจบที่โรงพักนะคะ
อันนี้มันคือคดีทำร้ายร่างกายสำหรับเธอ
เธอก็เลยไปตรวจร่างกายคุณหมอก็บอกว่าเธอบาดเจ็บที่ใบหน้าแล้วก็ร่างกายหลายแห่งค่ะ
ก็เอาหลักฐานไปแจ้งความสพเมืองเชียงรายแล้ว
แต่ตำรวจบอกเป็นคดีทะเลาะวิวาสและนัดจะให้ไกล่เกลี่ย
เธอก็เลยมองว่าเธออยากได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้
เอ้าถ้าพี่รายเดอร์อยากจะชี้แจง
ไทยรัฐนิวโชว์เองก็ยินดีเปิดพื้นที่ให้ชี้แจงนะคะว่าตกลงมันเป็นยังไงแบบไหน
มันเกิดอะไรขึ้นถึงได้ไปจบที่ความรุนแรงแบบนี้